แล้วก็คนบันเทิงไม่เคยทิ้งจริงนะคะไม่เคยทิ้งกันเลยค่ะ
ต้องบอกว่าความช่วยเหลือตอนนี้มากมายจริงนะคะ
โอ้โหเขาไปช่วยเหลือกันจริงใช่นะคะ เป็นระวิงเลยนะพี่แจ๊ค
พี่บอลเชิญยิ้มนะคะก็ทำถุงยางชีพ
แจกให้กับพี่น้องที่กำลังตกทุกข์ได้ยากอยู่นี่แหละค่ะ
ช่วยแบ่งปันเท่าที่จะทำไหวค่ะ
ล็อตแรกก็ทำให้ไว้นะทั้งหมดหนึ่งร้อยถุงด้วยกันคุณผู้ชม
มีทั้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะสี่ห่อ
น้ำดื่มสองขวดนะคะนมเปรี้ยวสองกล่อง

น้ำปลาร้าอีกหนึ่งขวดโอ้โหนี่สำคัญเนาะ

แล้วก็เงินอีกนะคะถุงละสองร้อยบาทคุณผู้ชม

ถูกต้องนะคะพี่บอลบอกว่าอาจจะไม่ได้เยอะนะคะ
แต่ก็ทำเต็มที่ด้วยความตั้งใจจริง
เพื่อทุกคนที่กำลังตกยาก อะมาต่ออีกคนนึงคุณผู้ชมนะคะ พี่ฮายอภพรโอ้เห็นภาพ สุดยอดเลย
แล้วน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยคุณผู้ชม อ๋อใช่นะคะ แต่ว่าขอพักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ทำหน้าที่จิตอาสานะคะ ช่วยเหลือคนที่ยากไร้ค่ะ จากคลิปนะคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยนะคะ ช่วงนี้พี่ไฮเป็นแม่ค้า เต็มคันรถเลย
พี่ฮายแกขับรถเอาถุงยางชีพนะคะจากมูลนิธิสภาสังคมสงเคราะห์นะคะ
แจกจ่ายกับผู้ยากไร้นะคะเรียกว่าขนใส่รถขับไปเองเลย
นะคะซึ่งพี่ฮายบอกว่าช่วยกันค่ะ
เท่าที่เราทำได้และขอเป็นกำลังใจทุกคน

ใช่ค่ะแล้วก็น้ำใจของคนวงการบันเทิงยังต่อเนื่องกันเลยนะคะ
อย่างพี่ท็อปพี่ไทยสองพี่น้องกู้ภัยใจพระเนี่ยค่ะคู่นี้ไม่หยุดเหมือนกันคุณผู้ชม
พี่ท็อปพี่ไทยพร้อมกับทีมมูลนิธิร่วมกับตันยูค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะนำสิ่งของถุงยางชีพน้ำดื่มให้กับข้าราชการและก็ครอบครัวที่มณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด จำนวน ห้าร้อย ครอบครัวด้วยกันค่ะ ค่ะ
ส่วนทางด้านดาราสาวคุณหมิงจิรักกิยากิติยานะคะแล้วก็พระเอกชื่อดังค่ะคุณสนยุค
อันนี้ก็หยิบยื่นสิ่งดีตลอดให้กับสังคมนะคะ
ทั้งคู่เดินทางไปมอบเครื่องช่วยหายใจห้าเครื่องด้วยกันค่ะ

ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่สถาบันประสาทวิทยาค่ะ
โดยคุณหมิงบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าดีใจมากเลย
อย่างน้อยเขาเองได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกับคุณหมอ
สู้ศึกโควิดในระลอกนี้ค่ะ
หมิงไปมอบนะคะเป็นเครื่อง ไฮโฟลว์ค่ะ
เป็นเครื่องออกซิเจนอัตราการไหลเวียนสูงนะคะ
ให้กับทางสถาบันประสาทวิทยา ห้า
เครื่องแต่จริงเขาต้องการเยอะกว่านั้น
แต่อันนี้เนี่ยเราก็บอกต่อกันอะไรอย่างนี้กันไปเรื่อยเลยค่ะ
คือหมิงว่าคือเราก็ช่วยตรงไหนได้ช่วยได้เลยค่ะ
เพราะตอนนี้จริงนอกเหนือจากโรงพยาบาลในกรุงเทพ

จริงโรงพยาบาลตามต่างจังหวัดเขาขาดแคลนเยอะเหมือนกัน

ทางด้านนางเอกสาวแพนเค้กเขมมะนิดและครอบครัวนะคะ

รวมถึงจัดหาอุปกรณ์ให้กับบุคลากรทางการแพทย์
โดยนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลทหารอากาศศรีกันกรมแพทย์ทหารอากาศนะคะ
คนนี้ก็ถือว่าเหมาะสมกับตำแหน่งนางเอกสาวเรื่องราวดีจริงนะ
ปิดท้ายกันที่พระเอกสุดหล่อมิคทองระยะค่ะ
ส่งรถฟู้ดทรัคบ้ายอธุรกิจหมูยอของมิกเองนี่แหละคุณผู้ชม
ไปจัดส่งยำหมูยอรสเด็ดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เจ้าหน้าที่
และบุคลากรทางการแพทย์อยากกินใช่ไหมล่ะ
นี่แต่เขาเอาไปให้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีนะคะ
หนุ่มมิกเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นดารารายแรกเลยนะคุณผู้ชม
ที่ยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือให้กับบุคลากรทางการแพทย์